เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด

มือกราบไหว้ปู่ดำเลยที่จังหวัดร้อยเอ็ดโผล่มาปั๊บชาวบ้านฮือฮาเลยทีเดียว นี่ นี่ กำลังเดินต้วมเตี้ยม ปู่ดำคือ ไหนปู่ดำ

ปู่ดำฮะ นี่เต่าค่ะ นี่เต่าดำ เฮ้
ชาวบ้านเขาเรียกว่าปู่ดำไปถามเจ้าของบ้านก็คือคุณไพรวัน
คำแสนโคตรเจ้าของบ้านบอกว่าเลี้ยงเต่าตัวนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่ที่บ้านตัวเองมานาน แล้วทำยังไงรู้ไหมใน เมื่อมาอยู่กับเราแล้วเราไม่ทราบ จ้ะ ทำไมคะ
ชื่อเสียงเรียงนามท่านมาก่อนก็เลยตั้งชื่อว่า
ตอนนี้ปู่ดำเดินออกนอกบ้านก็จะดังอย่างนี้ นี่ชาว
บ้านฮือฮาสาวๆนี่ปะแป้งกันเพลินเลยถูกต้องโอ้เขาบอกว่าน่าจะให้โชคให้ลาภกัน ทีนี้ล่ะงงอะสิ สาวๆลุมล้อม ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็งงอะดิ ถูไถโรยแป้งลงไป
ถามจริงเถอะ เห็นอะไรอะ
ตัวไหน ตัวไหน ศูนย์สี่ค่ะ สี่ไง
สี่อะไร อ๋อ สี่ขา เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา
มันทำหัวผุบ สี่ขานะมันมีสี่ขา มันหนักกี่กิโลอยากรู้อะ
มา ลืมชั่งมา หนักกี่กิโล เอาอย่างนี้เป็นความเชื่อ
ว่าเต่าเข้าบ้านก็อาจจะเป็นสิริมงคลนะคะ